หน้านิ่งเหมือนแบบว่าเออต้องติดตามเขาทางช่องทางไหนอะ
แต่บอกเลยว่าแฟนได้หายคิดถึงแน่นอนนะครับเพราะว่ากำลังจะมีผลงานการแสดงออกมาให้แฟนดูกันแล้วนะจ๊ะ
ถ่ายละครเพียบอยู่เหมือนกันเรียกได้ว่าทำงานหนักเอาเรื่องจนเจ้าตัวรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เครียดเหมือนกันจากงานแสดงเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบนี้ต้องหาคนพิเศษมาช่วยดูแลหัวใจให้คลายเครียดหรือเปล่านะคะ
สุขภาพจิตมากกว่าครับ
เครียดครับเครียดครับเวลาทำงานปกติก็เครียดอยู่แล้วครับ
อยู่คนเดียวเยอะพอคุยกับเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อนไปอะไรมันก็ดีขึ้น
เพื่อนที่แต่งงานแล้วก็บอกอย่าแต่งเลย เพื่อนที่ยังไม่แต่งมีดิมีเลยเอาเลย
บุพการีก็อยากเห็นบุตรหลานมันเริ่มไม่ยากหรอกคุยกันใหม่อะไรมันก็ง่ายหมดแหละ
แต่ว่าใช่ไหมแต่ว่าพอสักพักนึง
ถ้าจะเริ่มมันคงจะต้องข้ามอะไรคงจะต้องละทิ้งบางอย่างในชีวิตเพื่ออะไรบางอย่าง